กล้องวงจรปิดหน้าร้านนะฮะ
คือนี่ตอนที่จักรพันธ์นี่โดนอยู่คนเดียวเลยเห็นไหม

มานี่บอกบอกพวกให้หลบหลบหลบ
แล้วตัวเองนี่มีขวดในมือฟาดเข้าไป ค่ะ
เข้าหัวเขาไม่หูดูสิเห็นไหม

สลบเหมือดไปเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเที่ยงคืนครึ่ง สิบห้า เมษายน

เขาไว้ได้สิบกว่าคนนะฮะตามมาสอบปากคำเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้
หลังจากเกิดเหตุขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงคืน ครึ่งของคืนสิบห้าเมษายน
ครับ ผู้ชายที่ถูกทำร้ายชื่อจักรพันธ์นะฮะ วันนี้คุณไกด์ธนกร
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ ที่ตลาดสะพานสี่นะฮะ
ชุมชนบ้านสะพานสี่ตรงนี้นะครับจุดที่เกิดเรื่องกัน จักรพันธ์
คนเจ็บเนี่ยเขาบอกกลุ่มที่ทำร้ายเขาคือแก๊งหมูกระทะ อ่าแก๊งหมู ค่ะ
กระทะอยู่ในพื้นที่ตลาดนี่แหละนะครับ ส่วนหน้าร้าน สังขพันธ์เนี่ย
นะฮะร้านนี้นะฮะข้าวของเครื่องใช้ต่าง ยังมีร่องรอยความ
เสียหายที่เกิดขึ้นนี่ ตอนเกิดเหตุร้านปิดแล้วนะครับแต่หน้าร้านนี้
พังหมดเลยตรงจุดตรงนี้นะฮะ เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด จุดที่
จักรพันธ์ถูกรุมทำร้ายอันนี้เป็นฝั่งตรงข้ามนะครับ เวลาใน
กล้องคือยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับจะเห็นผู้ชายคนนึงวิ่งมา
นี่นี่คือจักรพันธ์นะฮะ วิ่งมาจากปากซอยหน้าตลาดผ่านกล้องวงจร
ปิดวิ่งเข้าไปเนี่ยเป็นจุดไปทางท้ายตลาด นี่ฮะ ชายคนนี้ก็
คือแล้วมีนี่อันนี้เป็นเพื่อนจักรพันธ์เพื่อนจักรพันธ์นะฮะที่วิ่ง
หนีเข้าไปนะฮะเป็นเพื่อนจักรพันธ์นะครับ จากนั้นนี่จะเห็นจักรพันธ์
วิ่งมา แล้วจักรพันธ์เนี่ยไปนี่หน้าร้านสังขพันธ์ คือเพื่อนเนี่ย
วิ่งไปท้ายตลาดจักรพันธ์เข้าไปตรงนี้คือมุมอับพอดีครับ โอ้โห
เลยเดินรุมเลย พวกนี้ตามมานี่ร่วมสิบคนนะฮะ แล้วจะเห็นอนุวัฒน์
ที่ว่ามาทีหลังแล้วถือขวดมาด้วยอะ นี่แล้วบอกอะลบลบ
แล้วอนุวัฒน์ฟาดใหญ่เลย นี่อันนี้คือมุมจากกล้องหน้าร้านส่วนขาว
สรุปเนี่ยจักรพันธ์คือสลบเหมือดอยู่ตรงนั้นนะครับท่านผู้ชม
ทำร้ายนะครับนี่พอสลบไปแล้วพวกนี้ก็พากันแยกย้ายนี่มีคน
ดึงกันออกไป ตอนใส่เขานี้ไม่ยั้งเลยนะฮะจักรพันธ์นอนสลบอยู่นะนี่ตรงนี้จะเข้าไปอีกนะเห็นไหม ยังไม่หยุดนะฮะจะเข้าไปซ้ำอีก ทั้งทั้งที่นอนสลบไปแล้ว เราก็พยายามตามหาจักรพันธ์นะครับเพื่อจะสอบถามเรื่องราวที่
เกิดขึ้นแต่เขาบอกเขาก็ยังเจ็บหนักอยู่ตอนนี้ก็ไม่ไหวไม่พร้อม
จะให้ข้อมูลจริงนะฮะนี่คือจักรพันธ์นะครับคนเจ็บนะฮะ
ขณะเดียวกันฝั่งของกลุ่มผู้ก่อเหตุตำรวจเนี่ยตามตัวได้หมด
แล้วนะครับเรียกมาสอบปากคำหมดแล้ว นะ นี่ คือไม่ใช่วัยรุ่น
ทั้งหมดนะ คนนี้สี่สิบห้าแล้วคุณเขมสอน คนที่เอาขวดเบียร์ไป
อนุวัฒน์เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะคืนวันเกิดเหตุเนี่ยเขาเนี่ยเป็น
พ่อค้าอยู่แถวตลาดสะพานสี่นะฮะในชุมชนบ้านสะพานสี่เขามีตลาด
สะพานสี่พลาซ่า อนุวัฒน์บอก พวกผมเนี่ยนะบรรดาพ่อค้าแม่ค้า
เนี่ย ตั้งวงกันเล่นน้ำสาดน้ำทำอาหารกินกันที่หน้าตลาดตั้ง
แต่สิบสามเมษายนนะเหตุการณ์ก็ปกติดีทุกวันนะครับ จนกระทั่ง
เมษายนห้าทุ่มกว่า กลุ่มของจักรพันธ์เนี่ยคือกลุ่มคนเจ็บเป็น
วัยรุ่นชายประมาณสิบคนมาหาเรื่องกลุ่มพวกผมก่อนกำลังนั่ง
ล้อมวงกินอาหารกันอยู่อ่านี่ฮะสงสัยจะกินหมูกระทะด้วยเขาเลย
เรียกแก๊งหมูกระทะ ทีนี้ทางฝั่งของอนุวัฒน์เนี่ยอ้างว่ากลุ่ม
ของจักรพันธ์เนี่ยมาถึงมาถามหาผู้ชายใส่หมวก แต่กลุ่มของ
พวกเขาเนี่ยไม่รู้จัก แล้วก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับกลุ่มของฝั่ง
พวกจักรพันธ์ด้วยนะครับก็ไม่ได้บอกอะไรไป นะแต่อยู่ดีๆเนี่ย ค่ะ
กลุ่มของจักรพันธ์เอาท่อเหล็กกับสนับมือเป็นอาวุธเนี่ยมาไล่
ทำร้ายกลุ่มพวกเขา จนเจ็บกันไปหกคนนะฮะอย่างตัวของอนุวัฒน์เนี่ย
บอกว่าผมเองนี่ก็เจ็บถูกต่อยเข้าไปโดยสนับมือเนี่ยเข้าใบ
หน้า จนล้มฟุบไปเลย พอตั้งสติกันได้ กลุ่มของพวกเขาก็คืออนุวัฒน์
นะฮะกลุ่มของพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเนี่ยก็เลยวิ่งไล่กลุ่มของจักรพันธ์
ก็เหมือนภาพในกล้องวงจรปิด วิ่งไล่จากหน้าตลาดเนี่ยไปถึง
ท้ายตลาดกลุ่มเพื่อนจักรพันธ์เนี่ยวิ่งหนีไปได้แต่จักรพันธ์
เนี่ยเขาวิ่งเข้าไปแล้วไปจนมุมตรงร้านสังขพันธ์ ก็เลยถูก
รุมทำร้ายแบบนั้น คือเขาบอกเขาไม่ปฏิเสธหรอกเรื่องทำ
ร้าย แต่เขาก็อยากจะชี้แจงหน่อยว่ากลุ่มของพวกเขาไม่ได้

เขาตีกันเสร็จใช่ไหมครับตีตีพวกผมเสร็จ ก็ต่างคนต่างได้
พวกผมได้รับบาดเจ็บแล้วก็รวมตัวกันถามกันว่ามีใคร
มีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพวกที่ว่าตีเขาก็วิ่งหนีออกไปตามซอกตึก
พวกผมในกลุ่มก็วิ่งตามกันไปคือทันใครใช่กระโดนไปใช่ก็ทันคือ
วิ่งไปทันน้องคนนั้นคนเดียว เพราะว่าคนอื่นหนีหนีไปหมด
เนี่ยอนุวัฒน์เลยบอกนี่ดู โหนกแก้มผมเนี่ยถูกสนับมือต่อย
เข้าไปก็เลยตามไปตอนหลังไง บอกหลบมาหลบมาขวดเบียร์ฟาด ค่ะ
จักรพันธ์เลย นี่เขาบอกเขาโดนก่อน ทุกผู้ชมครับทางฝั่งของ
การนี้เนี่ยตัวเขาก็เจ็บนะที่ใบหน้าที่แขนที่คอคนในกลุ่ม
เองหลายคนก็เจ็บมีคนหนึ่งถูกท่อเหล็กตีเข้าไปที่ขาเนี่ยเย็บ
ไปหกเข็มบางคนถูกตีเข้าแขนเข้าลำตัวอีกหลายคนเอางี้
เรื่องคดีความเนี่ยทางกลุ่มของพวกเขาไล่ตามทันคือจักรพันธ์
คนเดียวจักรพันธ์ก็เลยโดนไปคนเดียว ทางกลุ่มของอนุวัฒน์เนี่ยเขา
บอกเขาได้คุยกับจักรพันธ์แล้วนะ กลุ่มของตัวเขาจะไม่แจ้ง
ความจักรพันธ์ ในกรณีที่ถูกทำร้ายก่อน ที่จักรพันธ์มากับพวกใช่
แล้วทำร้ายก่อน ส่วนจักรพันธ์เอง ก็จะไม่แจ้งความเขาที่ถูก
ตรงนี้ ที่โดนตรงนี้ ถือว่า เจ้ากันไป อ่าระหว่าง เจ้ากันเนี้ยเหรอ
จักรพันธ์นะกับกลุ่มของแก๊งหมูกระทะ แต่กลุ่มของอนุวัฒน์เนี่ยกลุ่ม
แก๊งหมูกระทะเนี่ยเขาจะขอแจ้งความกลุ่มเพื่อนของจักรพันธ์ที่
รุมทำร้ายพวกเขาก่อนอะ ตรงนี้จะแจ้งข้อหาทำร้าย
ร่างกายตำรวจสพปลวกแดงบอกว่ากลุ่มของนายอนุวัฒน์นะครับ
แล้วก็ตัวนายจักรพันธ์คนเจ็บเขาก็ไกลเกลี่ยกันได้แบบนี้
จริงต่างฝ่ายต่างไม่แจ้งความกัน
แต่ทางกลุ่มของนายอนุวัฒน์เขายืนยันว่า
ขอแจ้งความดำเนินคดีกับเพื่อนของจักรพันธ์
ที่วิ่งหนีไปก่อน ซึ่งเดี๋ยวต้องตามตัวมาต่อไป
โอ้โหแต่มัน มันต้องมีบทลงโทษอะไรบ้างหรือเปล่าอะ
นั่นสิบอกเจ้ากันก็จบกันไปอย่างนี้หรอ
ฝากพี่สพปลวกแดงดูหน่อยนะบอกต่างฝ่ายต่างเจ็บ

ขอเจ้า ผมเคลียร์เรียบร้อยแล้วฮะคุณตำรวจ

เดี๋ยวคราวหน้าตีกันใหม่แล้วก็เอาผมเคลียร์เรียบร้อย

ก็ดูรุนแรงดูหนักกันเหมือนกันนะทั้งสองฝ่ายนะครับ